เราตามความคืบหน้าภารกิจการค้นหากำลังพลผู้สูญหายจากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยประสบเหตุอับปางนะครับ
วันนี้เป็นวันที่ สิบห้า แล้วครับ ขณะที่ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ หนึ่ง นั้นก็เดินทางไปเยี่ยม
ยายฉ่ำยายฉ่ำเนี่ยเป็นยายของพลทหารชลัดซึ่งเป็นกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัย
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ยายฉ่ำสูญเสียหลานไปนะครับ พลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลครับ
ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งเดินทางไปเยี่ยมยายฉ่ำหรือว่านางฉ่ำพรหมบังเกิด
อายุ เจ็ดสิบแปด ปีครับ เป็นยายของพลทหารชลัดอ้อยทองกำลังพลที่เสียชีวิต
ยายฉ่ำตอนนี้มาอยู่กับลูกสาวนะลูกสาวก็คือเป็นคุณแม่ของพลทหารชลัดนั่นเองครับ
หลังจากที่ตามหาตัวมานานถึง สิบห้า ปี ตอนนี้ทั้งคู่ก็พักอยู่ที่สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เจ้าหน้าที่ก็คอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ ทางด้านของผู้การทัพเรือภาคที่หนึ่ง
เดินทางไปเยี่ยมไปให้กำลังใจทั้งคุณยายฉ่ำแล้วก็แม่ของมลทหารชะลัด
ฉ่ำบอกว่ามาอยู่กับลูกสาวเนี่ยตอนนี้ก็มีความสุขกว่าอยู่ที่ชุมพรคนเดียวนะ

ตอนนี้ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งก็เข้ามาช่วยเหลือดูแลแล้ว
ฉ่ำบอกเพิ่มเติมว่าเสียใจนะกับการสูญเสียหลานชาย
แต่การที่มีโอกาสได้มาอยู่กับลูกสาว ตรงนี้ก็พอจะทำให้มีความสุขขึ้นมาได้บ้าง
เพราะถ้าอยู่คนเดียวที่ชุมพรมันก็เหงาหัวใจเหลือเกิน
จากนี้ไปเดี๋ยวจะกลับไปชุมพรครับ
เพื่อไปใช้หนี้ให้กับหลาน สองหมื่น บาท
หลังจากนั้นคงจะมาอยู่กับลูกสาวที่ประจวบต่อไป ลองฟังยายฉ่ำครับ
ส่วนความคืบหน้าการค้นหากำลังพลเรือหลวงสุโขทัยที่ประสบเหตุอับปางนะครับ
ตอนนี้ตัวเลขยังคงค้นหาผู้สูญหายอยู่ที่ห้านายครับ
ตลอดทั้งวันครับปฏิบัติการค้นหาวันที่ สิบห้า ก็ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง
เมื่อตอนช่วงบ่ายสามโมงยี่สิบครับคุณผู้ชมนี่คือสิ่งที่เจ้าหน้าที่ไปเจอครับ
มีทั้งเสื้อยืดสกรีนไลน์นะครับแล้วก็มีเสื้อโปโลสีเหลืองแบบนี้
รวมถึงอุปกรณ์เหมือนกับเป็น กระเป๋าเป้ด้วยนะครับเป็นกระเป๋าเสื้อผ้า
ไปเดินสำรวจบริเวณหาดสำเร็จที่ท่าชนะ สุราษฎร์ธานี พบกระเป๋าเสื้อผ้าอยู่บริเวณชายหาด
นี่จะจำได้ว่าเป็นเป็นเลขของเรือหลวงสุโขทัยนะครับมีสองตัว
แล้วก็มีเสื้อตราสัญลักษณ์ของกองทัพเรืออีกหนึ่งตัวด้วย
เชื่อว่าเสื้อเหล่านี้หลักฐานเหล่านี้ที่เจอเป็นของกำลังพลที่ประสบเหตุ
แล้วก็มีหวังว่าเออเผื่อเราจะเจอผู้สูญหายเพิ่มเติม ปรากฏว่าจากการตรวจสอบ
กระเป๋าเสื้อผ้าดังกล่าวเนี่ยเป็นของจ่าโทรัชชานนท์จันขจรครับ
ที่รอดชีวิตและได้รับการช่วยเหลือไปแล้วก่อนหน้านี้
กองทัพเรือสรุปยอดของผู้ช่วยเหลือการช่วยเหลือผู้ประสบภัยกำลังพลทั้งหมด
นาย รอดชีวิต เจ็ดสิบหก นาย เสียชีวิตรวม ยี่สิบสี่ นาย
อยู่ระหว่างการพิสูจน์ยืนยันตัวบุคคลอีกหนึ่งนายนะครับ
และคงเหลือผู้สูญหายจนถึงวันนี้ยังคงตัวเลขเดิมที่ห้านายครับ
แล้ววันนี้กองทัพเรือก็ยังคงเดินหน้าเร่งหากำลังพลครับ
มีการลาดตระเวนทั้งทางน้ำทางอากาศยานริมชายฝั่งต่าง
แล้วก็ทางใต้น้ำด้วยมีการแบ่งกำลังพลหน่วยซิล
แบ่งออกเป็นสามชุดค้นหาเพิ่มเติมนะครับ
ปฏิบัติการในการค้นหาทางเรือก็มีเรือยางสี่ลำวับวันนี้ค้นหาเกาะต่าง
ห้าเกาะในพื้นที่จังหวัดชุมพร ทีนี้คุณมิ้นคุณผู้ชมครับ
ค่ะ มีคลิปที่แชร์กันในโซเชียลครับ
หนึ่งในทีมค้นหากำลังพลที่สูญหายเนี่ยมุ่งเน้นการค้นหาตามหมู่เกาะต่าง
เขามีข้อความ อยากให้รู้ไว้นะ ไม่มีใครทิ้งพวกเอง
พี่น้องเรือหลวงสุโขทัยแล้วขอบคุณทุกกำลังใจครับ
แต่ทีนี้วันนี้ก็ยังมีอุปสรรคสำคัญคือคลื่นสูงมาก
เขาบอกว่าแต่ก็ยังสู้แม้คลื่นจะสูง
แล้วคนก็เข้าไปแสดงความเห็นไปให้กำลังใจกันจำนวนมาก
นี่คือภารกิจที่สำคัญและยิ่งใหญ่ที่สุดครับ
คือภารกิจการพาพี่น้องลูกนาวีกลับบ้าน เป็นกำลังใจให้นะครับ